บนท้องถนนนะคะเหตุการณ์ขับปาดหน้ากันมีอารมณ์การเกิดขึ้น
เหมือนคลิปนี้นะคะรถกระบะแซงหน้ารถสิบแปดล้อปาดกันไปปาดกันมา
สุดท้าย สิบแปด ล้อเนี่ยปาดกระจกข้างตบหลุดค่ะ

ผมคิดว่าผมปาดหน้าเขาเขาบีบแต่ไล่เลยครับเขาบีบแต่
หลังจากนี้เขาก็ไล่ผมตลอดทั้งที่รถเยอะมาก
ในคลิปนี้เขาปาดเข้ามาแล้วผมก็เบรกแล้ว
ก็ชนกระจกมองข้างผม กระเด็นไป
ผมก็เลยอาจจะออกซ้ายไปคุยว่าทำไมต้องขับแบบนี้
อันนี้คนคนข้างเขาลงมาหยิบหยิบอะไรสักอย่างครับ

สังเกตว่าเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถนะคะ มีเสียงบรรยายมาโดยตลอดเลย
คุณผู้ชมดูดีก็มีจังหวะกระจกข้างหลุดออกมา
กระเด็นอยู่ที่ พื้นจริงๆนะคะแล้วก็มีตอนท้ายด้วยที่กระเด็น
คนกระบะคันนี้เนี่ยขับออกไปแล้วก็มีภาพว่าเด็กที่ขับรถพ่วงเนี่ยลงมา
คือคนข้างลงมาแล้วก็คนขับก็เดินอ้อมมาด้วยเหมือนกัน
ใช่ เหมือนได้ยินเสียงตะโกนด้วยเนาะ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่ถนนเคหะบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ตอนแรกเนี่ยรถกระบะขับแซงปาดหน้ารถ สิบแปด ล้อ
ก่อนที่รถ สิบแปด ล้อเนี่ยก็จะบีบแตรใส่แล้วก็ขับไล่ตามมาตลอดทางนะคะ
ขับแซงซ้ายขึ้นมาปาดหน้ารถกระบะคืนค่ะ แล้วก็ชนกระจกของรถกระเด็นหลุดออกไป
เจ้าของรถกระบะที่เป็นเจ้าของคลิปนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าตอนแรกกะจะแซงรถขึ้นไปเคลียร์ด้วย แต่เด็กในรถพ่วงลงมาก่อนจะเอาอะไรบางอย่างขว้างใส่กระจกรถ
เขาบอก แล้วก็กลัวจะเกิดอันตรายก็เลยขับรถเลยหนีไปนะคะ
โพสต์ไปยังยูไลฟ์คลิปเด็ด ก็บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบเจ็ด กันยายน
รถพ่วงเทรลเลอร์ สิบแปด ล้อ หาเรื่องใช้รถตบกระจกข้างแล้วลงมาทำร้ายอีก
ทางนี้ตอนนี้ได้แจ้งความไปที่สภบางเสาธงแล้วนะคะ
ทีมข่าวของเราสืบต่อก็ไปถามผู้ขับรถกระบะ
ก็เล่าว่ารถของตัวเองได้รับความเสียหายสองจุด
ก็คือกระจกข้างรถแล้วก็กระจกหลังรถค่ะ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุก็ได้ไปแจ้งความไว้ที่สภ.บางเสาธงได้เปิดกล้องหน้ารถดูกับตำรวจ
แต่ไม่สามารถระบุได้นะคะว่าป้ายทะเบียนรถ สิบแปด ล้อเนี่ยเป็นจังหวัดอะไร
ทำให้ตรวจสอบได้ยากค่ะ ตอนนี้ก็ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ